รัสเซียตอนนี้ยังไม่พูดอะไรเงียบเงียบกริบเลยเออ
แปลกมากเลยนะครับ แล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดสงครามนะ
คุณผู้ชมครับเรามาดูข่าวนี้กันอันนี้น่าสนใจมากเลย
ที่เกิดขึ้นในประเทศรัสเซียแล้วก็ยูเครน
ประธานาธิบดีเปโตรโปโรเชนโกนะครับผู้นำยูเครน
ระบุว่าณขณะนี้ยูเครนตกอยู่ในความเสี่ยง
จะเกิดภาวะสงครามแบบเต็มรูปแบบกับทางรัสเซียเลยนะครับ
โดยพบว่าทหารรัสเซียแล้วก็รถถังที่ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศ
เขาบอกว่ามันเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วนะฮะ
หลังจากที่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เรือกองทัพของรัสเซียได้ไปยึดเรือสามลำของกองทัพยูเครน
ในแคว้นไครเมีย ซึ่งแคว้นไครเมียเนี่ยถ้าเกิดใครตามข่าวข่าวต่างประเทศคุณก็จะรู้อยู่แล้วว่า
มันถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกับทางรัสเซียในปี
องพันสิบสี่ เมื่อก่อนมันเป็นของยูเครน แต่จู่ๆรัสเซียก็บอกว่าเป็นของฉันแล้ว นะฮะ
อันนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ อันนั้นก็ดราม่าหนึ่งละ
พร้อมกับมีการจับกุมเจ้าหน้าที่บนเรือของยูเครนไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน
ผู้นำของยูเครนนะครับเปิดเผยว่าได้มีการพูดคุยทางโทรศัพท์แล้วกับไมค์ปอมเปโอ
ถึงด้านการทหารด้วย